ที่ผ่านมาเราก็อ่านแต่ข่าวของคนอื่นนะ
คราวนี้นักข่าวของเราโดนเองกับตัว

คุณผู้ชมขากลับโหลดกระเป๋าใต้ท้องเครื่องมา

รวมทั้งทองคำสองสลึงถูกขโมยหายไปครับ

ไทยรัฐทีวีที่อยู่โต๊ะข่าวหน้าหนึ่งของเรานี่เอง

เพราะว่าเงินสดห้าพันบาทและสร้อยคอทองคำ

ซึ่งกระเป๋าเดินทางก็ฝากโหลดใต้ท้องเครื่อง

ทรัพย์สินถูกขโมยไปทั้งหมดเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเช้าที่ผ่านมานี้เองนะครับ
คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราก็ระบุว่า
ที่เดินทางกลับจากสมุย

ก็ออกจากสมุยแล้วก็ถึงที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิครับ
พอมาถึงสนามบินก็พบว่ากระเป๋าที่ฝากโหลดเข้าไปใต้ท้องเครื่องเนี่ย
ออกมาล่าช้าผิดปกติ
ขณะที่ผู้โดยสารไฟล์เดียวกันเนี่ยเขาได้ครบกันไปหมดแล้วนะคะ

เจ้าหน้าที่จึงเชิญไปรอในลาวฟ์อยู่นานกว่า สามสิบ นาที

รีบเปิดกระเป๋าต่อหน้าเจ้าหน้าที่ลำเลียงสายพานเลยค่ะ

เป็นสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงและเงินสดอีกห้าพันบาท
เงินสดเนี่ยพับเก็บใส่ซองยัดไว้ด้านในลักษณะมีการรื้อค้นจนยับ

แต่ไม่เห็นเงินของบริษัทที่เบิกสำรองไปทำข่าวที่ซ่อนอยู่อีกด้านหนึ่งอันนี้ก็ยังไม่หายนะ คะ ครับ คือคนร้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะผมลักษณะค่อนข้างที่จะกลัว ว่ามันจะนานเกินไปหรือเปล่าก็เลยรื้อไปได้แค่เงินของผม
พัน ส่วนอีก สองพันเนี่ยเขาคงคิดว่าเออมันคงมีแค่นี้แหละก็เลยเอา ห้าพัน ก็เลยไม่เห็นเงิน สองพัน ที่เหลือ แต่ได้ทองไปเส้นหนึ่งถ้าเกิดเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยผมต้องโดนแล้วจริงๆ สุดท้ายก็โดนแล้วจริงๆแต่ผมให้

ตรงที่เวลาเราเอากระเป๋าเข้าสแกนสนามบินใช่ไหมฮะเขาจะมี
เขาจะมีตัวสติ๊กเกอร์เหนียวเป็นโลโก้สนามบิน
เป็นแถบยาวเนี่ยติดให้แต่โลโก้นั้นขาด
โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาอ้างว่ากระเป๋าเนี่ยไปผิด terminal
ผมก็สงสัยแล้วว่าไปผิด terminal ได้ยังไง
ทั้งที่ผมโหลดมาสามใบกรุงเทพ
มากรุงเทพผมไม่ได้ไปต่อเครื่องที่ต่างประเทศ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ลืมทำให้ก็โดนจริง
ปกติก็จะมีการเดินทางทำข่าวกันแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแต่ว่าเรื่องของการโหลดของมีค่าใต้เครื่อง
อันนี้ต้องระวังจริงนะคะเพราะว่าเราก็นำเสนอข่าวเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้ว
ก็พยายามแจ้งไปแต่นักข่าวเราบอกว่าก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือ
โดยบอกแต่เพียงว่าให้เขียนคำใบร้องแล้วก็รอการติดต่อกลับ
แต่ตนเองเนี่ยไม่เชื่อเพราะว่าเคยเจอเคยเกิดเรื่องลักษณะแบบนี้กับช่างภาพของเรามาแล้วด้วยเหมือนกันนะ
ประสบการณ์ตรงกับช่างภาพของเราซึ่งเป็นสายการบินเดียวกันนี่แหละ
แล้วก็สนามบินเดียวกันจึงเข้าไปแจ้งความต่อตำรวจภูทรท่ากาศยานสุวรรณภูมิทันที
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกชูตระกูลยศมาดีผู้กำกับการตำรวจภูธรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
และพันธุ์ตำรวจโทนัทธพลหอมจันทร์รองผู้กำกับปรับรามครับ
สั่งชุดสืบสวนเร่งสอบสวนกล้องวงจรปิดทั้งหมดเพื่อหาความผิดปกติของการลำเลียงสัมภาระ
เชิญตัวเจ้าหน้าที่ที่ขนส่งกระเป๋าไปสอบปากคำพร้อมประสานสายการบินเพื่อรับผิดชอบ
โดยตำรวจเองก็ได้สอบปากคำเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ตัวแทนของสายการบิน
ขณะที่สายการบินเองก็ยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลกับสื่อมวลชนนะครับ
ซึ่งทันทีที่เกิดเหตุการณ์ก็มีสายการบินนั้นติดต่อประสานงานผ่านทางไทยรัฐทีวีเพื่อติดต่อไปยังผู้สื่อข่าวของเรา
ตอนนี้สายการบินได้ดำเนินการประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
โดยให้บริษัทผู้ให้บริการภาคพื้นดูแลการขนส่งสัมภาระให้กับสายการบิน
โดยงานรักษาความปลอดภัยของสนามบินท่ากาศยานสุวรรณภูมิและท่ากาศยานสมุย
ดำเนินการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเครื่องเอ็กซาเรย์แล้วก็ตรวจค้นบุคคลที่เกี่ยวข้อง
กับการขนถ่ายสัมภาระต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ
แล้วก็พร้อมให้ความช่วยเหลือกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มที่
รวมทั้งดูแลผู้เสียหายตามระเบียบของสายการบินต่อไปด้วย
อันนี้ก็ฝากเตือนคุณผู้ชมนะฮะอย่างที่คุณปอได้บอกคุณผู้ชมไป
เรื่องของทรัพย์สินมีค่าอย่าโหลดเด็ดขาด
นำติดตัวขึ้นเครื่องดีกว่านะคะ